ครับเสาไฟส่องสว่างไฟมันรั่วว่ะ มันรั่ว
ลงมาช็อตวัวตายไปตัวหนึ่งอุ้ยดีวัวมันรับเคราะห์ถ้า
วัวไม่รับเคราะห์จะเกิดขึ้นกับใครล่ะเพราะ
เสาไฟเนี้ยมันอยู่ใกล้โรงเรียนนะครับ โอ้โห
ที่นี่บางเป๋ยนะครับ วันนี้ว่าไฟฟ้า รั่วนะครับ

รั่วจากไฟกิ่ง ใหญ่นะครับ
วัวเดินผ่านมาที่นี่ช็อตตายเลยครับ

ชาวบ้านปางเป๋ยฮะตะบนเสนียนอำเภอเมืองน่านครับจังหวัดน่าน
ลากวัวตัวนี้ออกมาจากเสาไฟ
นอนอยู่ริมถนนแล้วมันถูกไฟช็อตครับนะฮะตายนะฮะ
โอ้โหตั้งแต่หกโมงเย็นนะครับของวันที่สามสิงหาคมที่ผ่านมา
ชาวบ้านเล่าบอกว่าจุดนี้อยู่ห่างจากโรงเรียนปางเฝยแค่สามสิบเมตร
โอ้โหคุณผู้ชมมีนักเรียนเดินผ่านทุกวัน
ถ้าวัวไม่รับเคราะห์นี่ฮะเขตโรงเรียน
แล้วใครจะรับเคราะห์อาจจะเป็นนักเรียนคนใดคนหนึ่งหรือเปล่า

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามผู้ใหญ่บ้านปางเป๋ยนะครับ
เล่าบอกว่าจุดดังกล่าวในชาวบ้านจูงวัวผ่านเป็นประจำ
ปกติเจ้าของวัวเนี่ยจะให้ลูกชายมาเป็นคนจูงกลับบ้านนะ
แต่วันนั้นฟ้าครึ้มฝนจะตกพ่อเลยมาจูงเอง
ระหว่างเดินผ่านเสาไฟคุณผู้ชมฮะวัวมันยืนตัวสั่นกึก

จากนั้นวัวอีกตัวครับที่เดินตามหลังมา
ไปแล้วแล้วส่งเสียงร้องนะแล้วมันล้มลงฮะ
ว่าไฟช็อตแน่จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตัดไฟนะครับ

ท่านผู้บริการแขวงทางหลวงชนบทน่าน
ระบุว่าเป็นเหตุสุดวิสัย

สาเหตุมันเกิดจากการเสื่อมสภาพของเทปพันสายไฟที่ติดตั้งมาแล้ว สี่ ปีกว่า
ทำให้สายทองแดงน่ะมันไปแตะชิดกับเสาที่เป็นโลหะทำให้เกิดไฟรั่ว

แล้วก็ตรวจสอบเสาไฟจุดดังกล่าว
ในบริเวณนี้ยาวไปอีกสามสิบต้นให้เกิดความปลอดภัยแล้ว
แล้วก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเสาไฟส่องสว่าง

เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์สุดวิสัยขึ้นอีกครับ
ตอนนี้ตั้งแต่เรื่องของอะไรนะคานสะพานตกลงมา ครับ
หลายเรื่องเขาบอกว่าเออประเทศนี้มันเป็นประเทศ
แห่งความสุดวิสัยนะมันสุดวิสัยกันทั้งนั้นเลย
ค่ะแต่ถ้าถามนักกฎหมายเขาบอกไม่ใช่นะ

ต้องตรวจสอบกันให้หมดแหละไม่ว่าวัวที่น่าน
ไม่ว่าวัวหรือคนก็ไม่ควรที่จะมาตายด้วยเหตุการณ์แบบนี้เนาะ